เรื่องของคุณตาคนหนึ่งครับวัยแปดสิบแล้วนะคุณผู้ชม
ถึงขนาดต้องขอความช่วยเหลือให้ตำรวจจับลูกชายผมให้หน่อย
ไม่ไหวแล้วจริงจะมาทำร้ายผมอะ
สุดแล้วใช่ไหมพ่อผมว่าพ่อสุดทนแล้วล่ะ
มายกมือไหว้ตำรวจปลกบอกขอให้จับลูกแสดงว่าพ่อเต็มที่แล้ว
ก็นี่ไงที่คุณตาบอกไม่งั้นผมตายแน่เลย
ครั้งแล้วคุณตาบอกอะสามครั้งแล้วนะผมแปดสิบแล้ว
เดี๋ยวผมจะตายเอานะเนี่ยแต่ละวันนี้นอนไม่หลับเลย
เหตุการณ์มันเกิดช่วงสายเมื่อวานนี้
คุณผู้ชมตำรวจสภเกาะคาจังหวัดลำปางเนี่ย
เขาก็รับแจ้งมาจากชาวบ้านอีกทีนึงว่า
มีเหตุคนทำร้ายร่างกายในพื้นที่หมู่บ้านสาราชัย
ตำรวจก็ไปสิไปเจอนี่คุณตาคนนี้อายุแปด

พอคุณตาเห็นตำรวจครับวิ่งปรีเข้ามายกมือไหว้ตำรวจ
ตำรวจช่วยช่วยตาหน่อยไปจับกลุ่มไอ้ต้นลูกชายตาหน่อยค่ะ
เป็นลูกชายแท้ของคุณตานะอายุสามสิบปี
คือลูกชายของคุณตาเขาเนี่ยเป็นธาตุยาเสพติดครับ
แล้วก็ทำร้ายพ่อตัวเองพยายามถือมีดวิ่งไล่ฟันมา
โอ้ยคุณตาวิ่งเท้าเปล่ามาเลยนะ
พอตำรวจไปตรวจค้นที่บ้านครับ
ไม่เจอแล้วนะในต้นเนี่ยไหวตัวทันหนีออกไปแล้ว
ทีมข่าวไปที่บ้านของคุณตาก็

ลูกพ่อนะไปเกี่ยวกับยาเสพติดมาเป็นสิบปีแล้ว
โอ้โหติดยามาเป็นสิบปีแล้วนะ
พ่อเคยพาไปบำบัดมากกว่าสิบครั้ง

พอบำบัดเสร็จออกมาไม่ได้ทำงานอะไรแถมเสพยาหนักกว่าเดิมอีก
หลังจากนั้นมาละพฤติกรรมใช้ความรุนแรง
ทำลายข้าวทำลายของในบ้านครับคุณผู้ชมฮะ
เท่านั้นไม่พอทำร้ายตัวคุณพ่อมาตลอดเลยนะ
อย่างที่บอกไปคุณพ่อฟ้องเลยสามครั้งแล้ว
ครั้งล่าสุดจู่ลูกชายพ่อคลุ้มคลั่งปรีเข้ามาทุบตี
พ่อต้องวิ่งหนีไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านครับ ลูกชายยังไม่ลดละวิ่งไล่ตามมาเตะพ่ออีก ค่ะ
โอ้โหนี่ขนาดไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นแล้วนะ
เออ คุณพ่อก็เลยฝากให้เพื่อนบ้านเนี่ยช่วยพ่อหน่อยโทรแจ้งตำรวจหน่อยพ่อหมดแรงเรื่องจริงสู้ไม่ไหวแล้ว
คุณพ่อยอมรับว่าตอนนี้กลัวจริงนะ กลัวไอ้ลูกชายวัยสามสิบคนนี้จะฆ่าเอาอะ
คุณพ่อขอเลยนะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องพาตัวลูกพ่อไปหน่อยพาไปบำบัดด้วย
ดูรอยช้ำสิคุณคุณผู้ชมฮะ ครับ
นี่คือร่องรอยที่คุณพ่อโดนลูกแท้ทำร้ายนะ
จริงถามว่าชาวบ้านรู้เรื่องไหมชาวบ้านรู้

รู้ว่าในต้นเนี่ยมีพฤติกรรมเสพยา

รู้แต่ไม่มีใครคิดว่าจะถึงขั้นทำร้ายพ่อตัวเอง
เพราะคุณพ่อก็ไม่เคยไปเล่าให้ใครฟังครับ
แล้วคิดดูสิพ่อต้องทนต้องเก็บมาตั้งเท่าไหร่
ครับโดนทำร้ายมาหลายต่อหลายครั้ง
ไม่รู้วันไหนจะถึงขั้นถึงชีวิตหรือเปล่า
ถ้าเกิดว่าทำร้ายพ่อคือแค่ติดยาเนี่ยชาวบ้านเขาก็พูดกันมากพอแล้ว ใช่ฮะแล้ว
พอชาวบ้านรู้เข้าชาวบ้านก็สงสารนะ
ยอมรับว่าโอ้โหนักข่าวตอนนี้ยาบ้าหาง่ายเหลือเกิน

ไอ้ที่เรารายงานเม็ดละเท่าไหร่สามสิบบาทเองมั้ง
วัยรุ่นในหมู่บ้านบางคนเสพกันบ่อยนี่ชาวบ้านเขาบอกนะ
ที่ผ่านมาครับจริงผู้ใหญ่บ้านเคยไปแจ้งฝ่ายปกครอง
ให้หาทางแก้ปัญหาแต่ยาบ้าก็ยังไม่หมดไปจากหมู่บ้านนี้สักกะทีครับ
ชาวบ้านเขาก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีอะไรล่ะ
ฝ่ายปกครอง ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะ
คือเรารายงานจับแต่ละทีเนี่ยก็จะจับได้ตัวเล็ก

เชื่อนะเชื่อว่าตำรวจไทยเนี่ยมีข้อมูลแหละ
สามารถจะสาวไปถึงตัวใหญ่ได้ก็เอาใจช่วยตำรวจด้วยนะฮะ
ไม่อย่างนั้นเนี่ยชาวบ้านก็ต้องอยู่กันโดยที่
ถ้าเป็นคนในบ้านติดยาเป็นธาตุยา
และทำร้ายคนในบ้าน ไม่รู้จะถึงชีวิตกันหรือเปล่า
ก็เนี่ยสงสารคุณตาแปดสิบแล้วต้องมาเจอแบบนี้นะคะ
ข่าวที่มันเกิดขึ้นแล้วก็มันสร้างความเดือดร้อนความสูญเสียนะ

ท้าเลยครึ่งหนึ่งนะเกิดจากสองปัจจัย
เหล้ากับยาเสพติด นะฮะ ใช่ฮะ